มีน้องนักศึกษาหญิงคนหนึ่งไปเช่าหอพัก
ทำสัญญาเช่าปีหนึ่งปกติก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ มีจ่ายค่าล่วงหน้าอะไรก็ว่ากันไปแต่อยู่ๆคุณยายเจ้าของหอพักเนี่ยมาบอกน้องว่าออกเถอะ ยายไม่ให้อยู่แล้ว แม่ น้องบอกหนูเรียนออนไลน์ยายคือน้องเนี่ยเขาเรียนมหาวิทยาลัยแล้วก็เรียนภาคพิเศษเรียนเสาร์อาทิตย์ แใช่ค่ะค่ะ ยายไม่ชอบเด็กไม่เรียนหนังสือ ใช่เรียนเสาร์อาทิตย์ ค่ะ ต่ช่วงนี้เรียนออนไลน์หมด ยายก็เลยหาว่าเด็กคนนี้ไม่
ไปเรียนหนังสือแล้วพอตกเย็นเนี่ยเห็นแต่งตัวออกจากห้องไปไปไหนก็ไม่รู้
ลักษณะร่อนไปร่อนมาน้องบอกก็หนูไปช่วยพี่ทำงานที่ร้านอาหาร
ก็เป็นสิทธิ์ของคนเช่าห้องไม่ใช่เหรอคะเขาจะทำอะไรก็ได้ไหมอะ
จันทร์ถึงศุกร์หาเงินเรียนเสาร์อาทิตย์เรียนออนไลน์อยู่ที่ห้อง
ยายไล่ออกจากห้องบอกไม่ชอบร่อนไปร่อนมาเด็กไม่ตั้งใจเรียน อ้าว

ยายบอกหนูก่อนว่าเพราะอะไรทำไมยายถึงไล่หนูออกจากหอเพราะว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมพูดถึงทำไมพูดไม่ได้ ยายพูดไม่ได้

ไปคุยกันโรงพักก็ได้เพราะว่าสัญญาหนูอะหนึ่งปี
แล้วอยู่ดีๆยายมาไล่หนูออกจากหอ ไอ้หนูอย่างนี้นะหนู
หนูออกก็แล้วกันวันที่ยี่สิบห้าตามที่
เพราะอะไรคะหนูทำอะไรผิดคะหนูยายไม่ชอบเด็กที่ไม่มีการมีงาน
ไม่ชอบเด็กที่ไม่ไม่เรียนหนังสือไม่อะไรแล้ว
หนูเรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์ยายก็ไม่เคยเห็นหนูไปโรงเรียน
เอ้าก็เรียนออนไลน์เรียนหน้าคอมหนูจะไปโรงเรียนทำไม
หนูก็ไปไปเรียนที่โรงเรียน นี่ฮะ คุณยายอาจจะไม่เข้าใจหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอะ ก็ก็จะน่าจะส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่รู้ยังไงยาย
มันสองเหตุผลนะหนึ่งก็คือไม่เห็นน้องไปโรงเรียน ค่ะ
น้องบอกน้องเรียนออนไลน์ยายก็บอกเรียนออนไลน์ก็ไม่เห็นไปโรงเรียน
แต่ถ้าเกิดคนเช่าไม่ได้ไปก่อความเดือดร้อนรำคาญสร้างความวุ่นวายให้กับสถานที่
ยายจะไปไล่เขาออกจากห้องได้ยังไง
ก็ไม่รู้ยายบอกยายไม่ชอบเด็กร่อนไปร่อนมา
จันทร์ถึงศุกร์ก็แต่งตัวออกไปไหนก็ไม่รู้เย็นน้องบอกหนูไปช่วยพี่ทำงานที่ร้านอาหาร
หนูก็ออกไปหาเงินเรียนหนังสือแต่ยายบอกว่าหนูออกเถอะยี่สิบห้าเมษายนเนี่ยหนูออกเถอะ
น้องบอกนี่หนูทำสัญญาปีนึงนะยายนี่น้องที่วันที่เขามาถามเหตุผลเนี่ย
อยู่ดีมาให้เขาออกจากหอเนี่ยนะฮะคือหาหอใหม่ก็ไม่ใช่ง่ายนะ
ใช่แล้วน้องเขาจ่ายเงินมัดจำเงินล่วงหน้าอะไรแบบนี้ไงการเช่าห้องอะ
น้องเขาก็พาแฟนมาด้วยเพื่อจะมายืนยันว่าเออเรามีสัญญากันนะยายปีนึงอะ
มันเป็นสิทธิ์ของผู้เช่าเขานะเขาจ่ายเงินเรียบร้อยจะมาทำเขาอย่างนี้ได้ไง
นะเขาก็เรียนหนังส่งหนังสือยายเขาเดินลงมาจากจากระเบียงเลยนะหอพัก
เดินมาหาแฟนนุ่มของน้องเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
คือยายเดินลงมาบอกมา คือยายไม่อยากพูดดัง
เดี๋ยวยายบอกให้เหตุผลมันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมตามไปฟังยายนะ
ไอ้หนูอย่างนี้นะ หนูเป็นเด็กที่ว่าไม่ได้ตั้งใจเรียนหนูเที่ยวเก่ง หนูเที่ยวเก่งยังไงคะคุณยาย ทำไมถึงไม่ให้พูด อย่าพูด อย่าพูด
หรอกแฟนหนูรู้ ตอนนี้หนูก็หนูเที่ยวเก่งเนาะหนูเล่าหนูล่อนไป
ยายก็ไม่อยากให้อยู่หอยายยายต้องการที่เด็กตั้งใจเรียน
และยายต้องการเด็กที่มีหน้าที่การงาน

คุณยายที่คุณยายเห็นหนูใส่ชุดเหมือนเที่ยวเก่งอะไรนี่ใช่ไหมคะ
หนูใส่ชุดไปช่วยพี่หนูขายของค่ะ

ค่ะ อย่างที่วันที่ยี่สิบห้าเอาไม่ออกยี่สิบห้าก็ออกยี่สิบเจ็ดเนาะหนู เขาหอห้องหนูนี่มีคน เช่าไปแล้วโอ้ยายเหตุผล คุณยายแบบโคตรแบบ อือหือ
นี่ค่ะคือสุดท้ายยายแกจะให้ออกให้ได้

บอกไม่ได้เรียนหนังสือไม่ทำงานทำการ
น้องก็อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างยายก็บอกออกเถอะออกเถอะ
คือถามไปถามมาในคลิปนี้คุยกันนานนะ
สุดท้ายเนี่ยคุณยายถึงขั้นนะฮะ
ไปรับเงินมัดจำของคนที่จะมาอยู่ห้องนี้คนใหม่แล้วด้วย
คือแบบนอกจากให้เขาออกเนี่ยไปเอาเงินมาจำของคนใหม่ไว้แล้วด้วย
ขนาดนั้นเลยเหรอ อย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราเจอกับน้องคนนี้นะครับชื่อว่าน้องน้ำก็แล้วกัน
น้องเป็นนักศึกษานะครับอยู่ชั้นปีหนึ่ง
แต่ว่าเรียนภาคพิเศษคือเรียนเสาร์อาทิตย์
เพื่อที่จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะได้มีเวลาไปทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียน
น้องบอกว่าเนี่ย ขอให้ดูหลักฐานผ่านไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีเลย
หนูเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงครามจังหวัดพิศนุโลก
มีหลักฐานใบลงทะเบียนเรียนตารางเรียนเนี่ยพี่ดูเลยนี่
แล้วยายมาบอกหนูไม่เรียนหนังสือ
ก็ช่วงนี้เสาร์อาทิตย์หนูเรียนหนังสือปกติออกไปเรียนแต่ตอนนี้ค่อยเรียนออนไลน์
ยายก็หาว่าไม่ไม่ไปเรียน
น้องน้ำบอกว่าอยู่หอพักตรงนี้เนี่ยฮะมาเช่าเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์
ทำสัญญาเช่าหนึ่งปีจ่ายค่าเช่าล่วงหน้าหนึ่งเดือนอันนี้ต้องจ่ายอยู่แล้ว ใช่
ถ้าจะให้ออกกระทันหันแบบนี้เนี่ยเจ้าของหอพักต้องจ่ายค่าเสียหายนะ
เพราะถือว่าเขาเนี่ยยังอยู่ไม่ครบตามจำนวนเดือนแล้วก็เงินค่าล่วงหน้าเลย
แถมยังเก็บค่าน้ำค่าไฟค่าทำความสะอาดเก็บเขาเต็มจำนวนหมดเลย
ค่ะมันไม่ได้เป็นความผิดของน้องผู้เช่าไงอยู่ดีจะมาไล่ไปแบบนี้มันก็ไม่ได้
ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ฟังน้องนะฮะ
หนูเรียนภาค เสาร์อาทิตย์นะคะเรียนหลักสูตรพิเศษอะค่ะ
เรียนเสาร์อาทิตย์ดังนั้นเวลาหนูไปเรียนเนี่ย
บางทีหนูก็ไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษาไปคือใส่ชุดอะไรไปเรียนก็ได้
แค่เป็นชุดสุภาพอย่างนี้ค่ะแกก็ไม่ได้ทราบว่าหนูไปเรียน
หรือว่าบางทีช่วงนี้เป็นโควิดหนูก็เรียนออนไลน์อยู่ที่ห้องถูกไหมคะ
แกก็อาจจะไม่เข้าใจอย่างนี้ค่ะหนูก็ไม่ได้โทษอะไรแก
เขาอ้างเหตุผลว่าหนูแต่งตัวเที่ยวไปวันไม่ไปเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็บอกเขาว่าเป็นนักเรียนภาค พิเศษเรียนเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ค่ะ
แล้วจันทร์ถึงศุกร์หนูก็ทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองอะไรประมาณนี้
แกก็เข้าใจนะคะตอนที่หนูเข้ามาแต่หลังมาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
พยายามอธิบายค่ะก่อนหน้านี้หนูให้คุณแม่หนูโทรมาคุยกับคุณยายแล้ว
แต่ว่าแกโทษนะคะแกโยงประเด็นไปเรื่องที่ว่าหนูเป็นโรคซึมเศร้า
บอกว่าแบบไม่อยากให้หนูอยู่เพราะว่าหนูเป็นโรคซึมเศร้า
ประมาณนี้ค่ะแต่แต่หนูไม่อยากเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้าง

สุดท้ายคุณยายอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะฮะเจ้าของหอพักก็ได้คุยกับน้องน้ำอีกทีนึงแล้วนะครับ
มีภาพที่คุณยายคุยกับน้องน้ำไหมฮะ นี่ฮะน้องน้ำก็เอาหลักฐานมาให้คุณยายดู
ยายบอกเอ้า ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะ

แล้วคุณยายก็จะคืนเงินมัดจำทั้งหมดให้

คุณยายก็คืนเงินให้หมดนะฮะค่าประกันค่า
ล่วงหน้าค่าอะไรต่างนานาที่เก็บไป